ส่วนเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆที่ฉะเชิงเทรานะคะ ร้านทองแห่งหนึ่งถูกปล้นทองไป
ก็เป็นผู้ชายคนนึงค่ะขโมยไปตั้งใจเอาไปให้แฟนสาววันเกิดค่ะ
สุดท้ายก็มามอบตัวในที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าตำรวจเขาก็ไล่ล่ามาจากกล้องวงจรปิด
จนเจอตัวเจอรถจักรยานยนต์ทุกอย่างเลยค่ะ
เนี่ยค่ะภาพก็บันทึกเอาไว้ชัดเจนครบถ้วนเลยนะคะเป็นกล้องวงจรปิดภายในร้านทองแห่งหนึ่ง
ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเซาเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
คนร้ายเป็นผู้ชายหนึ่งคนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ทำทีมาซื้อทองก่อนที่จะฉวยโอกาสชิงสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทหลบหนีไปค่ะ
หลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีธีรพลจินดาหลวงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
สั่งชุดสืบสวนให้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามจนไปเจอรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วก็รู้ตัวคนร้ายชื่อว่านายสุภกรตันจินซุยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
โดยหลังจากที่ขโมยทองไปแล้วเนี่ยนายสุภกรคนนี้นำไปขายในร้านทองอีกแห่งหนึ่ง
แล้วก็ซื้อสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึง
ไปมอบให้กับแฟนสาวที่เพิ่งคบหากันได้เดือนเดียว

แล้วก็หลบหนีไปบ้านพี่สาวในจังหวัดสะแก้ว
แฟนก็ไม่รู้ครับ แฟนคือ
แฟนไม่รู้เรื่องผมผิดคนเดียว
ตอนที่ตัดสินใจคิดจะทำเนี่ยทำไมทำไมถึง
อารมณ์ชั่ววูบครับเขาตั้งใจจะซื้อทองให้เขาด้วย

อันนี้มาก่อน แล้วตอนแรกเห็นเดินออกไปจับที่มอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วก็เดินกลับเข้ามาใหม่นั่นคือทำอะไร

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเทราเขาก็บอกนะคะว่า
ผู้ต้องหาคนนี้ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้แย่นะคะถือว่าฐานะทางบ้านดีเลย
ส่วนเงินที่ได้จากการขายทองเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่า
ปลิวหายไปขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปบ้านพี่สาวในจังหวัดสระแก้วแล้วค่ะ